เป็นเหตุทำร้ายร่างกายนะครับ

เตะทั้งต่อยทั้งกระทืบ

ถ้ามีคำว่าทั้งตบทั้งจิกผมไปด้วยเนี่ย
นี่คือผู้หญิงทำร้ายร่างกายกันเองนะครับ
รุมสองเนี่ยฮะเป็นกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายกันเองคุณดูโอ้โห
นี่ชื่อเพจนะแต่เห็นในคลิปไม่รักกันแล้ว
คือจริงคลิปก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันกับเพจ
ใช่ครับแต่เพจนี้เอามาลงบอกว่า
สะท้อนถึงสังคมแล้วอยากให้ตรวจสอบกันหน่อย

เป็นเหตุทำร้ายร่างกายกลุ่มหญิงวัยรุ่นประมาณสิบคน
รุมทำร้ายหญิงวัยรุ่นอีกสองคน

ต่อยกระทืบจิกผมลากถูกับพื้น

คอยคุมเชิงดูเหตุการณ์อยู่นะครับ
สำหรับสาเหตุนั้นผู้สื่อข่าวคาดว่า
เกิดจากความหึงหวงแย่งชิงผู้ชาย
โดยเหตุเกิดช่วงตีสองของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
บริเวณหน้าห้องน้ำลานอเนกประสงค์

ดังนั้นเมื่อหน่วยงานเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ

สำหรับจับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุผู้ที่กระทำผิด
เพราะว่าคนในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์บอก

ทำไมผู้หญิงสมัยนี้ดุจังนะครับ